ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งอารวาสชาวบ้านก็แจ้งตำรวจให้ไปจับ
พอตำรวจไปถึงกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำอยู่เป็นชั่วโมงไม่ยอมขึ้นมาไป
แล้วก็บอกว่าเคยเสพยาบ้า
แต่ตอนนี้ที่คลุมคลั่งอะกัญชา

เอาเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ ทำไรทำไรนมทำไร ขึ้นมาขึ้นมา ได้ปลาบ่จับปลาบ่ ขึ้นมา อย่าลงไปมันจะ
นี่นะคะผู้ชายคนนี้กระโดดลงไปในน้ำค่ะ

นี่ แล้วก็วายเข้าฝั่งตำรวจยืนรอรับเลย

มีผู้ชายคลุ้มคลั่งในซอยชุมชนบ้านหนองขาม

ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกง ขายาวตาขวางเดินริมถนนเออเดี๋ยว มันจะจมขึ้นมา
เห็นตำรวจก็กระโดดลงไปในหนองน้ำแบบนี้

แต่คุณผู้ชมคะไหว้ไปไหว้มาอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมงนะคะ

เป็นชั่วโมงไม่ยอมขึ้นจากน้ำ

แล้วเหมือนกับจะพยายามยกเสาคอนกรีตที่อยู่ในน้ำ
แล้วบอกว่าเนี่ยปลาตัวเบลอเลย

บอกตำรวจบอกผมจับปลาได้โอ้โหนี่

ยังไงคะตำรวจก็ต้องควบคุมตัวในเอ็กซ์

โอ้โหไหว้อยู่เป็นชั่วโมงแถมแบกเสาขึ้นมาอีกค่ะ

ที่เขาบอกว่าดีดดีดเนี่ยนี่นี่เห็นไหม

ในเอ็กซ์บอกว่าสองสามวันก่อนเสพยาบ้า หลายเม็ดเลย
แต่วันนี้ไม่ใช่ยาบ้านะ

วันนี้ กัญชา ไม่รู้อ้างหรือเปล่าอันนี้เป็นเซียน เป็นเซียนครับ

แล้วบอกว่าที่มีอาการแบบนี้ของขึ้น
เพราะว่าเขาสักรูปเทพเจ้าเอาไว้ที่หน้าอก

เดี๋ยวให้เลขเอาไปเสี่ยงโชคคุณผู้ชม

เขาบอกหรือเปล่าว่าหวยออกอะไรงวดนี้ วันนี้ไม่ได้เล่นครับ

โอ้ โอ้สวยสวย อ๋อ นี่ครับนี่ ที่สองนี่ครับนี่ พ่อพ่อพ่อกับพี่ผมอยู่นั่นครับ โอ้เป็นเอามากค่ะ

ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งพังประตูบ้าน

พอไปดูก็เห็นว่าในเอ็กซ์คนนี้

พอมีครอบครัวก็ออกมาเช่าบ้าน
ลูกชายสองคนอายุสิบสี่กับสิบห้าภรรยาเลิกกันไปแล้วค่ะ
เสพยาแล้วหลอนแบบนี้คลุ้มคลั่งทำลายข้าวของ
เดินไปเดินมาในหมู่บ้านบ่อยค่ะ
สุดท้ายชาวบ้านทนไม่ไหวแจ้งตำรวจให้มาจับ
ก็ไม่รู้ยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่นำไปบำบัดหรืออะไรก็ได้
ไปตรวจค้นที่บ้านไปดูซิมียาเสพติดอะไรอยู่ที่บ้านบ้าง
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะมีอุปกรณ์เสพกัญชา
มีเศษกัญชาอยู่บนเขียงก็ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็ต้องส่งตัวไปตรวจอย่างละเอียด ที่โรง พยาบาลศูนย์อุดรธานี ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนลุกแล้ว
ว่าตกลงแล้วเสพยาอะไรกันแน่

แค่สิบกว่าขวบนะเดี๋ยวไม่มีใครดูแลลูกนะ